ไปดูความคืบหน้าที่ชายภูมิที่เรานำเสนอเมื่อวานนี้
ที่มีกลุ่มชายกลุ่มหนึ่งเขาเอามีดอิโต้ไปไล่ฟันคนในบ้าน

ตอนแรกบอกว่าเป็นปัญหาเรื่องของรถจักรยานยนต์
แต่ไม่ใช่เขาบอกว่าแฟนเขาถูกผู้ชายกลุ่มนี้ลวนลาม
เหตุการณ์ก็มันเกิดขึ้นเนี่ยโอ้โหถือมีดโต้เข้าไปไปฟันจะไปหาเรื่องไปพังงานสงกรานเขาแหละ
มีชาวบ้านก็ช่วยกันเข้าไปห้ามแต่ก็มีผู้ชายคนหนึ่งเสื้อสีส้มถูกเอามีดฟันจนศีรษะแตกบาดเจ็บ
ก็ต้องรีบเรียกรถพยาบาลแล้วก็พาไปรักษาตัวนะครับ
คลิปนี้กำลังมีการถูกแชร์แล้วก็เป็นคลิปจากกู้ภัยสว่างคุณธรรมมีข้อความระบุว่าไม่ต้องมีงานแล้ว
อันทภาณก็เก่งได้ทุกที่แค่ดื่มสุราแล้วเมาคนบ้านเดียวกันก็จะตี
หนักหน่อยก็บุกเข้าไปทำร้ายพร้อมใส่แฮสแท็กชัยภูมิส่งประกวดนะครับ
ล่าสุดทหารจากกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยประจำจังหวัดชัยภูมิ
เดินทางไปที่บ้านของนายเสริมวุฒิโคตรสมบัติพร้อมแสดงหมายเรียก
ทั้งเรียกเป็นหมายของนายเสริมวุฒิเองหมายเรียกของพ่อของนายเสริมวุฒิคือนายแสงไทย
โดยนายเสริมวุฒิได้เซ็นชื่อรับทราบหมายเรียกด้วยความสมัครใจ
แต่ขอปฏิเสธการเดินทางไปให้ปากคำโดยให้เหตุผลว่ายังไม่พร้อม
รอพ่อก่อนพ่อจะเดินทางกลับมาจากกรุงเทพนะครับ
แต่ยอมรับว่าเป็นคนก่อเหตุทำร้ายร่างกายผู้ชายเสื้อส้มที่อยู่ในคลิปจริง
คนนั้นคือนายนัทพัฒน์คุณเถื่อนนะฮะช่วงเย็นของวันที่สิบสามเมษายน
เนื่องจากว่าภรรยาไปบอกว่าเนี่ยถูกกลุ่มของนายณัฐพัฒน์เนี่ยลวนลาม
ภรรยาเมียกลับไปบอกนะฮะก็เลยบุกไปถามว่า
จะมาลวนลามภรรยาตัวเองทำไมจนมีการทะเลาะวิวาดกันเกิดขึ้น
ตัวเองก็ถูกนายนัทพัฒน์นั้นและเพื่อนทำร้ายร่างกายบาดเจ็บเหมือนกัน
นายนัทพัฒน์เองไม่ได้เป็นคนลวนลามแต่เป็นคนทำร้ายร่างกายนายเสริมวุฒิ
คือเพื่อนคนในกลุ่มของนายนัทพัฒน์เป็นคนไปลวนลาม
แล้วพอมาคุยเจรจากันว่ามาลวนลามเมียทำไม
นายนัทพัฒน์นี่แหละที่เป็นคนทำร้ายเขา
เขาก็เลยเอาอีโต้ไปเหมือนไปแก้แค้นประมาณนั้น
ก็เลยกลับบ้านไปสภาพที่มีเลือดท่วมตัวเล่าให้พ่อฟัง
ทีนี้พ่อรู้ก็เลยพากันไปหาเลยครับเอามีดไปด้วย
โต้มีดพระนี่แหละติดตัวไปทั้งคู่เลย
พอไปเห็นหน้าคู่อริก็คือนายนัทพัฒน์เป็นยังไง
ก็คือจริงจะไปไม่ได้ตั้งใจจะไปคุยอะตั้งใจไปฟันเลยเพราะเอามีดไปด้วยนะฮะ
ที่อยู่ในคลิปในเหตุการณ์ไปสอบปากคำ

เดี๋ยวจะมีการเดินทางกลับไปที่ชายภูมิด้วยนะครับ
เหตุการณ์มันก็เป็นเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นจากเรื่องของสงกรานแหละนะครับ

ถ้าเอาความรุนแรงตอบโต้ความรุนแรง
ผลออกมาก็คือมีคดีทั้งคู่นะคะมันก็ไม่คุ้มกัน